สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพฯ

กลับมาสืบสาวเรื่องราวความประทับใจ
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องเทปพิเศษกันต่อค่ะ

มาฝากไปฟังกันเลยค่ะ

แต่ว่าผมก็นำเรื่องราวดีอย่างนี้
มาฝากนะครับกับเรื่องราวของครอบครัว
พุทธศาสตร์กับร้านครัวกันนิกา
ผมชื่อธนากรพุทธศาสตร์นะฮะเป็น
กลับมาสืบสาวเรื่องราวความประทับใจ

เมนูที่ลูกค้าทุกคนต้องมาทานนะ

โกศล ปีกไก่ยัดไส้ ขนมจี
น้ำยาไก่ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่
สูตรขนมจีนน้ำยาไก่

ร้อน ส่วนตัว

กระชับรสชาติขึ้นก็คือ เป็นปลาอินทรีเค็ม
ปลาอินทรีเค็มที่ดีที่สุดของตลาดหัวหินนะครับ
ร้านครัวกนิกาจะใช้เส้นขนมจีนเส้นสด
กลิ่นมันจะไม่มีกลิ่นของการหมัก

จะเป็นแป้งที่สดชื่นแล้วมันจะหอมครับ
ช่วงที่ได้ยินข่าวว่าพ่อกับแม่จะต้องเข้าไปถวายงานในวังนะฮะ

เพราะเราติดเรียนเพิ่งเข้ามหาลัยด้วยแล้วกิจกรรมมันจะเยอะ
ก็คือพ่อกับแม่เราไปเราก็ภูมิใจมากแล้ว
เราก็แบบว่าเออดีใจปลื้มปลื้มปิติ
ในฐานะที่เราก็เป็นคนทำอาหารคนหนึ่ง
มีโอกาสได้ถวายพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย

ไม่มีไม่มีสิ่งใดเทียบเทียมแล้ว
ตอนนั้นก็ แต่ จำเดือนไม่ได้นะ ปี สี่หก

เข้ามาติดต่อกันนี่บอกจะเอาไป ไปเลี้ยงข้าราชบริพารติดต่อที่แม่

บอกว่า ขอไปเลี้ยงสองร้อยคนได้ไหมอาหารที่ร้านเนี่ย

เย็นของวันวันวันนี้นะคะพอพรุ่งนี้ก็ไปเลยค่ะ

มีขนมจีนน้ำยา แกงเขียวหวาน แกงป่า แล้วก็ไก่ทอด
ก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดนะคะบอกให้อร่อยที่สุด
ต้นเครื่องก็เอา
ใหญ่มากอ่า แล้วพี่ก็แล่
หน้าอกไก่ก็สไลด์เป็นบาง
จัดกันนะคะตื่นเต้นแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ
มือสั่นแบบเนี่ยครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่เราได้เข้ามาเนี่ย
ปลื้มค่ะก็เห็นพระองค์ท่านไกล
ท่านไม่ได้ไม่ได้เดินมาที่ที่เต็นต์นะคะ
ก็รู้สึกดีใจไงฮะดีใจปลื้มมาก
สมัยก่อนนะ ถนนเล็กๆหน้า
ท่านก็เดินจากชายทะเลขึ้นมา

ท่านคือศูนย์รวมจิตใจของคน
คือของคนไทยตั้งแต่เราเกิดมา
เราเห็นเห็นทั้งในทีวี เห็นทั้งหนังสือ เห็นทั้ง ปฏิทิน
เอาง่ายๆก็คือ ที่เพลงที่ว่ามีรูปที่มีทุกบ้านอะเราเห็นอยู่อะ
แล้วพอวันนั้นถึงวันที่วันที่ท่านจากไป
ตอนช่วง หกโมง ทีวีออกมา
ผมนี่เข่า เข่าทรุดเลยฮะ
แล้วบ้านเราอะ อยู่ อยู่ที่บ้านพ่อหัวหินคือบ้านพ่อ
วินาทีนั้นก็คือ คิดอะไรไม่ออกชวนแฟนไปขี่ไปหน้าหน้าวัง
ผมก้มลงกราบแทบพื้นหน้าถนนเลย
ก้มกราบ กราบหน้าหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
แล้วก็แบบสติหลุดเลย

ที่พ่อแม่ยึดมาทุกวันนี้ก็คือพอเพียงค่ะ
เราทำดีที่สุดให้ลูกค้า

เราอยู่ของเราแค่นี้เราก็อยู่ของเราแค่นี้
แล้วก็ แจกจ่าย
ทำความดีแล้วก็ไม่เบียดเบียนสังคม
เป็นคนดีของสังคมตลอดไปค่ะ
แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ว่าผมดำเนินชีวิตตามพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ก็จะมีอยู่ข้อหนึ่งที่ผมจำและนำไปใช้
ถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเอง
เมื่อนั้นบ้านเมืองจะ

ถ้าทุกคนดูแลรักษาความสะอาด

เทศบาลก็จะ ลดหน้าที่ภาระหน้าที่ไปได้เยอะเลย

ดูแลในพื้นที่สเปซของตัวเอง

เกิดมาเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ย
แล้วทำไมยังต้องทรงงานหนักขนาดนั้น
ทำไมถึงไม่แบบว่าไปใช้ชีวิตแบบสุขสบาย

ทำไมถึงจะต้องทรงงานหนักมาตลอด
มันจะเหมือนมีกำลังใจทำงานนะครับเออ
ทำให้แบบพระองค์ท่านยังทรงงานเลย

เหนื่อยปุ๊บมองรูป เออนั่นแหละ
กำลังใจดีๆนี่เองฮะ เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล เป็นรูปที่มีทุกบ้าน ด้วยความรัก

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเจ้าเก่าแก่

มีโอกาสเข้าไปรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทเนี่ย

มีชื่อร้านว่าเจ๊ดินก๋วยเตี๋ยวเรือหัวหินเข้าวังครับผม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมว่าไปฟังความรู้สึกของเจ๊ดินกันเลยดีกว่าครับ
เจ๊ดินครับได้ยินมาว่าร้านเจ๊ดินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย
เป็นร้านที่มีโอกาสนำเอาก๋วยเตี๋ยวของเรา
เข้าไปถวายงานในหลวงราชการที่เก้าในวังบ่อยเลย

พอจำได้ไหมครับว่าไปมากี่ครั้งแล้ว

ครั้งแรกนี่ปีพศอะไรจำได้ไหมครับ
ที่เราเข้าไปเนี่ยมีในเนื่องในโอกาสอะไรบ้างครับ
ก็วันที่หนึ่งมกรา

วันที่ยี่สิบแปดเมษา

มรส อ๋อวันครบรอบอภิเษกสมรสครับผม

ทุกครั้งที่จะมีงานในพระราชวังเนี่ย
จัดงานอยู่เสมอเลยใช่ไหมครับผม
ครั้งแรกที่ได้รับการเชิญไป

รู้สึกปลาบปลื้มปิติยินดีมากค่ะ
ที่พระองค์ทรง มีพระ

นูที่เราเตรียมไปคือเมนูอะไร

เตี๋ยวหมูกับต้มเนื้อของเรามีความพิเศษยังไงครับ
ก็แตกต่างก็คือน้ำน้ำปรุงอะค่ะ

เป็นที่โดดเด่นแล้วก็มีกลิ่นหอม

ที่อยู่ในหัวใจของเจ๊ดินแล้วนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปเจาะลึกเคล็ดลับ

จากร้านเจ๊ดินกันต่อช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ